ติดยาเสพติดวัดท่าผู้ราชบำรุงกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ทนายภัยศาลกับครอบครัวของอดีตผู้บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงเนี่ย
ได้เข้าปากให้ปากคำนะคะแล้วก็เอาหลักฐานในคดีค้ามนุษย์
มามอบให้กับกองปราบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ยืนยันบอกว่าเขามีเอกสารสลิปโอนเงิน
ที่ผู้เสียหายต้องโอนให้ตำรวจบางคนจริง

ก็ไปพร้อมกับครอบครัวผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง

เอาหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินค่าใช้จ่ายต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟู

เอามามอบประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ

เพื่อที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่และบุคคล

ที่เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์
แล้วก็ยืนยันบอกว่ามีการโอนเงินให้กับบุคคลเหล่านี้จริง
ไม่ได้เป็นการกล่าวหาหรือกลั่นแกล้ง
คำบอกเล่าของพยานก็สอดคล้อง

มีการระบุชื่อบัญชีปลายทางชัดเจน

จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นตำรวจจริงค่ะ
เขาขอให้ออกมาช่วยปกป้องหมอปลา
แล้วกลับโดนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแจ้งข้อเก่าหา

แต่โดยกระบวนการยุทธรรมเราก็สู้กันไป

ตัวหมอปลาตัวโกบอยตัวคุณน้ำฟ้าแล้วก็ทีมงานสื่อทุกท่าน
เข้าไปวันนั้นก็เห็นนะฮะภาพมันฟ้องอยู่แล้ว
ถ้าเราคิดจะทำลายภาพลับองค์กรตำรวจ
เราจะมาร้องที่ตำรวจกองปราบทำไมล่ะฮะ

พวกเราไม่เคยคิดจะทำลายองค์กรใดๆนะครับ
มีแต่ต้องกระจัดสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในองค์กรออกไปนะฮะ ค่ะ
พยานบุคคลอีกคนนึงก็คือนางเออันนี้เป็นนามสมมุติ
ลูกของเขาเคยเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์นี้
ยืนยันบอกว่ามีการโอนเงินให้กับตำรวจร้อยเอ็ดบางนายจริง
ระบุยศด้วยนะคะยศดาบตำรวจค่ะ
เขาบอกว่าอ้างว่าเป็นเงินค่าแรกเข้าและค่าดำเนินการต่าง
แล้วเธอบอกว่าที่ออกมาวันนี้
ก็เพื่อปกป้องหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาค่ะ
ไม่ได้มีจะเอาผิดกับตำรวจนะคะ
แต่อยากมาออกปกป้องหมอปลานะคะที่ไปช่วยน้องนะคะ

แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนอีกเดือนละเกือบสองพันนะคะ
แล้วก็ส่งอาหารไปนี่ลูกไม่เคยได้กินเลยค่ะ

เขาบอกว่าเป็นค่าของทางวัดหมื่นสองค่ะ
แล้วก็อีกอีกหมื่นสี่คือค่ารถเขาค่ะ
จ่ายตรงกับตำรวจเลยใช่ไหมคะ

ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงและหลักฐานนะครับ